กระแสเพลงทรงอย่างแบดนี่มันดังจริง

เนาะแต่หนุ่มคนนี้ก็ไม่ยอมตกกระแสนะ

ก็มาร้องเพลงนี้ในเวอร์ชั่นใหม่ครับ
ทรงยังแบเสร็จยังบอย
เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy.
ทรงยังแบแสดยังบอย
โทพนมแบดบอย
เธอไม่รักฉันก็เลยต้องปล่อย
ว่าเราเป็นผีกะรวง
ผัว กินกะหล่ำปี

มันดีต่อสุขภาพคน ส่ง

อะไรกินกะหล่ำปีอะไรสักอย่าง

ส่งอย่างแบดแซดอย่างบ่อย

สาธุ
เออมันต้องรับพรแบบนี้เนอะ

แบด รับแบบวอก

ก็เลยไปทำหลายเวอร์ชัน

เดี๋ยวจะไปตามดูต่อเผื่อมีเวอร์ชันอื่นอีก
มีอะไรแปลกให้เราฟังให้เราดู